สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
วันนี้สาวสาวสาวค่ะ ดีดีนะสบายหูค่ะคุณคะไม่ต้องไปลบสู้ต่อสู้กับไอ้พวกนรกข้างๆ
คู่ต่อสู้โดยตรงของพี่คือหนุ่มกัญชัยใช่ไหม วันนี้ ไอ้แหบก็ตัวดีนะ
วันนี้เขาแลกคิวกับดิฉันเขาติดภารกิจทางครอบครัว
วันนี้ก็จะมาเสนอเรื่องที่เรียกว่า
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาหวั่นไหวกันอยู่
เพราะตอนนี้เราจะเห็นข่าวที่มีลูกจราเข้หลุดออกมาเห็นป่ะ
เหมือนเอามาเลี้ยงอะพี่มันเป็นของแอฟริกา

คุณแม่น่าจะคนละแบบของคุณแม่
คือเกิดจากนางเกิดจากกรณีนางสุริสาดาทองอายุ สี่สิบ ปี

อายุห้าสิบเป็นชาวอำเภอเมืองกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ก็หายสาบศูนย์ไปขณะที่สามีเนี่ยเขาพายเรือออกไปหาปลา
หนองน้ำสาธารณะเมื่อช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดคือเมื่อวานนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรี
ก็ทำการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ออกไปงมหา
เนื่องจากได้ข่าวว่ามีจราเข้อาศัยอยู่ในบ่อนี้ด้วย
เป็นจำนวนมากโอ้โหใจถึงจริงอะคุณกู้ภัยคุณเก่งมากเลยอะ
เป็นหนองน้ำที่ลึกแล้วก็กว้างและมีพื้นที่ใหญ่มากนะคะสี่ร้อยไร่
ทำการค้นหาเนี่ยนะฮะเช้าจนกระทั่งต้องหยุดไปเวลาหกโมงกว่า
เพราะว่ามันมืดแล้วแล้วก็มาค้นหาต่อในวันนี้
ก่อนหน้านี้ในทรงเดชผู้เป็นสามีเปิดเผยว่า
กับภรรยาออกมาหาปลาบริเวณหนองน้ำดังกล่าวตั้งแต่เวลาบ่ายโมง
แล้วก็บริเวณนี้นะคะเขามาบ่อยส่วนภรรยานานมาที
วันนี้ภรรยาตามมาปรากฏว่าภรรยานั้นดื่มสุรามา
แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นหรอกแล้วก็มักจะเป็นตะคิวด้วย
ตนก็อะมาก็มาก็ออกไปออกเรือไปหาปลาไปดูตะข่ายที่ดักปลาไว้
อีกฝั่งหนึ่งนะฮะภรรยาก็เล่นน้ำอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะ

แล้วก็เกาะอยู่ที่เสาไฟต้นที่สามเวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงกลับมา
ภรรยาไม่มีแต่ข้าวของยังอยู่ครบ
เห็นขวดน้ำดื่มก็วางอยู่จึงลงงมไปหา
คือแสดงว่ายังไม่ไปไหนใช่ไหมฮะเข้าของยังอยู่
ปุ๊บไม่พบตอนนี้แจ้งหน่วยกู้ภัยแล้ว
ในบัวไข่แย้มสวนอายุห้าสิบเจ็ดปีก็เป็นสอบตเมืองเก่า
ก็กล่าวว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณหนองปลาแขยง
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำมาแล้วถึงสี่ราย
ว่ากันว่าเป็นดินแดนแห่งจราเข้เพราะว่าพบว่ามีจราเข้อาศัยอยู่จริง
จราเข้ดังกล่าวนั้นมีในทุนนำมาเลี้ยงแล้วมันหลุดออกมา
จนออกลูกออกหลานนับร้อยตัวตันเลว
ส่วนตนเองนั้นก็ออกหาปลาแล้วก็พบจราเข้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
บางตัวขนาดเท่าเสาไฟฟ้าโอ้กำลังใช่ไหม

ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เลยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสำรวยช่างฟอกรองสวสอบสวนกบินบุรี
ก็รับแจ้งจากนาย จิตภูลผลภูลเจริญค่ะขออภัยค่ะ
ชาวบ้านที่มาร่วมค้นหาว่าพบศพคนจมน้ำแล้วนะ

ใกล้สะพานลำลังที่บ้านโคกหอมก็ห่างออกไปห้าสิบเมตรเนี่ยนะฮะ
ก็พอไปถึงเนี่ยก็พบศพนางสุริสาดาทองอายุสี่สิบปี
ลอยขึ้นมาแล้ว สภาพนอนหงายนะฮะ อืม

เสียชีวิตมาสิบสองชั่วโมงก็ตรงกับที่หายไปนะคะ
หน่วยกู้ภัยก็นำศพขึ้นมาจากขึ้นมาจากน้ำให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
พอค้นหาหลักฐานว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายอะไรหรือไม่
ก็ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยสัตว์กัดกินแต่อย่างใดไม่มีเลยนะคะ
ก็แปลว่าไม่ได้โดนจราเข้มากัดแต่อย่างใดก็น่าจะเป็นการจมน้ำตายนะคะ

จากการสอบถามนายจิตภูลเจริญชาวบ้านก็บอกว่า
เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาบอกเมื่อวานออกมาค้นหา
ไปกับทางญาติของคนที่เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็มีการยุติไปในช่วงเย็น

ก็เดินเดินเดินไปตามริมตลิ่งก็พบศพดังกล่าวเนี่ยนะคะ

แล้วก็แต่ลอยออกมาห่างจากตลิ่งถึงห้าเมตรนะฮะ
ทางด้านสามีก็นำหลักฐานไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่
เพื่อจะขอรับศพภรรยามาดำเนิน พิธีทางศาสนาต่อไป
ก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตแต่อย่างใด
แต่เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าที่ปลาจีนบุรีหนองน้ำแห่งนี้มีจราเข้ด้วย
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แล้วก็แบบแต่ที่นี่ดีนะมันจะไม่มีพวกโขดหินอะไรอย่างนี้
มันเป็นที่เลนที่ดินอะไรอย่างนี้

ท้องมันไม่คูดไงไปกับหินกับอะไรอย่างนี้
พี่คะนี่พี่พูดถึงในแง่กระเป๋าใช่ไหมคะ

ใช่ที่เขาเลี้ยงไว้ก็ไว้ทำกระเป๋า
แล้วก็เนื้อก็ไปขายเพราะบางคนคนจีนชอบกินเนื้อใช่ไหม

คนนี้พอเลี้ยงแล้วไม่ดีหลุดออกมาตัวเล็กตัวน้อยมันโตไง
อันนี้ก็กลายเป็นสาธารณะมันอาจจะไม่ค่อยดีกับคนรอบด้านนิดนึงตรงนั้น
มาเลี้ยงเพื่อเป็นอุตสาหกรรมการทำเครื่องหนังเนี่ยแต่หลุดออกมา
บางทีแบบน้ำมันท่วมอะ
เอามาที่ข่าวต่อไปค่ะคุณยายตาบอด
ก็ตามหาลูกที่พลัดพรากกันไป สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ยังเร่ร่อนนอนหนาว แล้วก็มี
คนจะไปบอกคุณยายบอกว่าลูกตายแล้วดูไปพูดอย่างนี้กับเขาอะ เนาะจากกรณีเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะนางบุญเรืองสิริเวชอายุ เอา
ก็เดินทางเข้าไปขอความช่วยเหลือยังสพพัทยาจังหวัดชนบุรี
เพื่อให้ติดตามหาลูกสาวคนเล็กให้หน่อย
เขาไปทำงานอยู่ที่เมืองพัทยาแล้วก็ขาดการติดต่อไป
ซึ่งนางบุญเรืองก็บอกว่าตัวเองมีลูกทั้งหมดสี่คน
คนแรกชื่อสุดใจหลังทองหลางอายุ สี่สิบเก้า ปี
คนที่สองก็ชื่อนายสมจิตหลังทองหลางอายุสี่สิบหกปี
คนที่สามนางสาวรันจวนหลังทองหลางอายุสี่สิบปี
แล้วก็คนที่สี่ค่ะนางสาวเจนจิราหลังทองหลางนะคะ
หลังจากที่ตนเองเนี่ยเลิกลาเลิกลากับสามีเก่าไป
ก็ไม่สามารถติดต่อลูกทั้งสี่คนได้เลย
เป็นเวลากว่าสิบเจ็ดปีแล้วแต่ก็เคยมาเจอกับลูกสาวคนเล็ก
ไปเจอที่พัทยาเมื่อสามปีก่อนหลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไป
โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมว่าหายกันไปไหน
ทีนี้นางบุญเรืองเนี่ยวัยหกสิบแปดปีเขามีอาการเป็นต้อที่ตาเขาอะนะคะ
ทำให้ดวงตาบอดสนิทเห็นเพียงแสงจากไฟริบหรี่เท่านั้น
แล้วตัวเองก็ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรับการรักษาตามสิทธิ์รักษา สามสิบ บาทได้
รวมไปถึงไม่สามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้
ก็ตัวเองมีเพียงเอกสารเก่าขาดที่ระบุชื่อของลูกทั้งสี่คน
มีติดตัวมาแค่นั้นล่าสุด
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนานะคะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาผู้สื่อข่าวสัตหีบ
รายงานบอกว่านางบุญเรืองสิริเวศอายุหกสิบแปดปี
แล้วก็นายสุริยาพันธ์สิงห์อายุห้าสิบปี
ก็ไปนอนอยู่ที่สาราชายทะเลหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีในสภาพที่น่ารันทดมาก
ก็ไปนอนห่มผ้าห่มเนื้อตัวสั่นด้วยความหนาวเนี่ย

นางบุญเรืองก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดินทางไปขอความช่วยเหลือกับสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
เพื่อติดตามหาลูกสาวคนเล็กที่มาทำงานที่พัทยา ที่ขัดติดต่อไปแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็ออกตามหามาสองวันแล้วแต่ก็ไม่พบ
ตัวเองก็เลยเงินหมดค่ะเพราะว่านำเงินติดตัวมามีอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยเงินหมด ปั๊บ อืม
ก็ไม่มีอะไรเลยเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วย
ว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยตายไปแล้วหรือเปล่าขอให้เดินทางกลับบ้านไปจะมาอยู่แถวนี้ทำไม
ก็ไปบอกคุณตากับคุณยายเขาแบบนี้นางบุญเรืองเองก็
แกก็ไม่รู้จะยังไงนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ของเมืองพัทยาเนี่ยขับรถกระบะมาส่งที่ชายทะเลสัตหีบ
พาแกไปส่งซึ่งถือว่าเป็นบ้านของพี่สาวนายสุริยาพันสิง
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปพึ่งใครแล้วเพราะไปที่ไหนก็ไม่มีใครช่วยเหลือ
ไม่มีใครช่วยติดตามลูกสาวให้เลย เพียงบอ้ กแต่ว่าให้กลับบ้านไปเท่านั้นเอง โอ
นางบุญเรืองก็บอกว่าตนเนี่ยก็ไม่ ไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ได้นานสักแค่ไหน
แต่ช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็อยากจะพบกับลูกทั้งสี่คน
ซึ่งลูกคนแรกแล้วก็คนที่สามเนี่ย ทราบว่าไปอยู่ต่างประเทศ
ลูกคนที่สองน่าจะอยู่กรุงเทพแต่ก็ติดต่อใครไม่ได้เลย
ส่วนคนสุดท้องรู้แต่เพียงว่าทำงานอยู่ที่พัทยา
ตัวเองก็เลยออกตามหานะคะตอนนี้ก็บอกว่าทนความคิดถึงลูกไม่ไหวแล้ว
ตัดสินใจให้นายสุริยาสามีใหม่เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์คันเก่าๆจากสระแก้วนะคะ
ก็ไปที่พัทยาหวังว่าตัวเองก็จะได้พบกับลูกสาวคนสุดท้อง
แต่ปรากฏไปแล้วก็ หาไม่เจอตัวเองก็ไม่รู้จุดหมายปลายทาง

เพราะดีตอนนี้ก็ตัวเองรถจักรยานก็พังด้วยนะคะ
ยังมีผู้ใจบุญให้การช่วยเหลือ
ก็เดินทางเข้ามาขอพักที่สถานีตำรวจเมืองพัทยาแล้ว
อย่างไรก็ตามตอนนี้นางบุญเรืองก็กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้
ช่วยให้เขาได้พบเจอกับลูกเขาบ้าง
ถึงแม้ว่าลูกเขาจะไม่อยากให้แม่ไปอยู่ด้วยไม่เป็นไร
แต่ขอให้เขาได้เจอได้ไหมลูกสาวของพูดยากนะคุณยายนะคะก็ชื่อนางสาวเจนจิราหลังทองหลางนะคะมีลูกสาวคุณยายนะส่วนคนที่สองเนี่ยก็ชื่อนายสมจิตหลังทองหลาง
ไม่เห็นแล้วด้วยอะไรแบบนี้ บางคนก็ไม่ดูทีวีไม่ได้เล่นโซเชียลก็มี
หนุ่มสาวเอาไว้ทำงาน อาจจะใช่อายุน่าจะอยู่ในวัยทำงาน ไปแล้วไปเลยไปมันไม่ไม่ไม่กลับ

มาดูเรื่องทางพุทธศาสนากันบ้างนะคะ

เดินข้ามอเมริกากันเลย

พระสุธรรมธิตธรรมโม

เป็นระยะทางเนี่ยทั้งหมดเนี่ย

ข้ามสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียวค่ะ

ซึ่งอยู่ที่นครนิวยอร์กอีกไม่กี่วัน

ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

การเดินเท้าจากรัฐเพนซิเวเนีย

ที่เมืองแฮกเกตทาวน์

เดินเท้ามาในราวประมาณสัก
ไมล์หรือว่าประมาณ

แมนฮัตตัน แล้วก็วันที่ สามสิบ นะคะมิถุนายนนี่แหละค่ะก็จะท่ามกลางนะฮะ
ไมตรีจิตของชาวอเมริกัน แล้วก็ชาวไทยในอเมริกาเนี่ยนะคะ ที่ให้ความสนใจนะ
ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพระสุธรรมเนี่ยเกือบตลอดเส้นทางการเดินเท้าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ก็เรียกได้ว่านะครับรายงานข่าวบอกว่างี้ค่ะ กลุ่มชาวไทยในนิวยอร์กนิวยอร์กแล้วก็ในอเมริกาเนี่ยนะฮะ
เตรียมจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ผู้ศรัทธาแล้วก็สนใจเนี่ยเข้าร่วมเดินเท้าร่วมกันเส้นทางในช่วงเข้าสู่หลักใหม่สุดท้าย นะฮะ
จริงท่านเนี่ยก็เดินมาตั้งแต่นู่นเลยนะแถวแคลิฟอร์เนียมาเลยนะ มามาถึงนิวยอร์กเนี่ยนะ ตกไปออก
ตอนนี้เนี่ยพอมาพอมาถึงใกล้นิวยอร์กเนี่ยก็จะมีการร่วมเดินกัน นะเรียกว่าสุดแผ่นดินอเมริกา
ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แหละค่ะ เวลาประมาณ สี่โมงเย็น
โดยจะนัดรวมตัวกันที่สารว่าการนครนิวยอร์ก
แล้วก็จะเดินไปจนถึง จุดสิ้นสุดตรงริมอ่าวนิวยอร์กนี่แหละค่ะนะเป็นระยะเวลา
เป็นระยะทาง ศูนย์จุดแปด ไมล์ก็ จะ
ไมล์มันประมาณเท่าไหร่ น่าจะไม่
กิโล กิโลโลมะมาประมาณนั้น อือฮึ ไมล์มันยาวกว่ากิโลใช่ไหม

ก็จะมีการเตรียมทงชาติไทยไปร่วมต้อนรับนะฮะ
ในการเดินทางข้ามอเมริกาของพระสุธรรมนี้ด้วยค่ะ
เขาทำเป็นสารคดีเลยนะ ติดตามตลอดยาวตลอดทาง ใช่ใช่
ซึ่งเป็นบริเวณจุดสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
จุดมุ่งหมายเพื่อสันติภาพสำหรับโลกเลยพี่ สำหรับ

ก็ตรงจุดอนุสวรี เทพีเสรีภาพนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดหมายปลายทางซึ่งเป็นการเดินทางยาวนานมากเลยทีเดียว ใช่
ถ้าจะนับกันโดยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่วันที่สองมีนาที่ผ่านมา
หกสิบหก ใน ในเพลง เพลงนี้แหละ ซึ่งเป็นเส้นทางหลวงสายแรกของสหรัฐนะฮะ อ่า ชื่อนี้ดัง เส้นนี้ เลย
แล้วทำไมถึงใช้ไม่ใช่เลขหนึ่งเนอะ
ที่ผ่านจากตะวันออกไปตะวันตกเนี่ยนะจาก ตะวันตกไปตะวันออกเนี่ย ค่ะ
เชื่อมกันระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยนะมุ่งหน้าไปสู่เนี่ยนะ
ตรงอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเนี่ยนะคะในเดือนกรกฎาคมนะฮะ
พระสุธรรมเนี่ยนะคะใช้เวลาเดินทั้งหมดเนี่ยทั้ง
หมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวัน หรือว่าสี่เดือน เร็วนะพี่

ท่านเดินเร็วมากนะเมื่อกี้จาก ก็เมื่อกี้จากที่ดูอะเดิน ลองหานี่วัน

มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสี่เดือน

เอาล่ะค่ะฮือฮากันทั้งบางเลย

ก็ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุริน
ลงพื้นที่ไปเลยที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่สิบเจ็ด

ที่ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
หลังจากทราบข่าวจากโซเชียลมีเดียบอกว่า
มันมีจอมปลวกผุดขึ้นที่บริเวณติดกับสนามฟุตบอล
อยู่ใกล้กับองค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียง
ภายในบริเวณบ้านพักของนางจอมอายุห้าสิบแปดปี
โดยจอมปลวกเนี่ยลักษณะดังกล่าวคล้ายกับพญานาคค่ะ
เมื่อไปถึงก็พบร่องรอยการทำพิธีกันไปเรียบร้อยแล้วนะ

โป๊ยเซียนเป็นร่างทรง
ร่างทรงก็มาทำพิธีกันไปแล้ว
โดยการทำประรำพิธีมีบายสีล้อมรอบเลย
ปลวกลักษณะคล้ายกับพญานาคขนาดความกว้างห้าเซนติเมตร
สูงจากพื้นประมาณยี่สิบเก้าเซนติเมตร

ขดตัวซ้อนกันอยู่
เห็นเป็นเสียญพญานาคแบบชัดเจนมากทีเดียวนะคะ

จุดทูปเทียนกันเลยทีเดียวบูชาไหว้กัน
พอเข้าไปดูใกล้เนี่ยก็แบบว่าไม่เคยเห็นจอมปลวกที่มีรูปร่าง
ลักษณะคล้ายกับพญานาคแบบนี้มาก่อนเลย
ก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายรูปเก็บเอาไว้กันเป็นที่ระลึกสักนิดนึง
แต่พอซูมภาพเพื่อให้จะเห็นก็มันเห็นเลขเด็ดนะ
เพื่อที่ จะนำไปเสี่ยงโชคไหน
ก็จะเอาไปลุ้นสลากินแบ่งรัฐบาลกันน่ะนะคะ

บอกว่าคุณยายคนนี้อายุห้าสิบแปดปีก็บอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยตัวเองสร้างกระท่อมเอาไว้ตรงนี้
ทหารก็ลงพื้นที่มาตรวจอีก

มีมีข้าวของเครื่องใช้มาเส้นไหว้กันเลยทีเดียว

ก็มาทำพิธีเข้าทรงขอเลขเด็ดเมื่อคืนที่ผ่านมา

ไม่รู้พกอะไรเป็นตัวนิดเดียว

คล้ายกับเขียวเกี่ยวข้าว
เขาว่าอย่างนั้นตนเองก็ไม่ได้บอกใคร

ผู้คนรู้กันเป็นวงกว้างไง
พอรู้กันเป็นวงกว้างก็เลยต่างพากันมา
อย่างที่บอกไปค่ะถ่ายรูป

ขอกันเป็นจำนวนมากส่วนตัวนั้น

ไม่เป็นนะคะดิฉันไม่ทราบจริง

ผิวขาวผมยาวเธอมานอนอยู่ตรงนี้

ให้ช่วยทำทางให้หน่อย

อยากให้ไปหาตนที่บ้านหน่อย

เมื่อคืนเขาก็ผ่านร่างทรงมาบอกอีกบอก
ว่าอยากได้โอ่งน้ำ

ถวาย เอออ๋อข้างๆ

ต่างถิ่นทีนี้มาชมกันเป็นจำนวนมากเลย

แอบเห็นแป้งหน่อยนะ ไม่มี เบอร์อะไรสรุป ไม่รู้ก็เนี่ยบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด อายุคุณยายคนนี้อายุ ห้าสิบแปด เราไม่มีผู้เชี่ยวชาญ เออ

ถูกคอสชจับไปหมดแล้ว

คสช คสชก็จะไม่มีแล้ว

คอสทช ไม่จะเรียกฉัน
ไปกัน ไปกันหลายแห่งเลยทีเดียว

แต่ข้างนอกแต่มันจะเลื้อยเข้าไปในห้องโดยสารได้ป่ะ

อันนี้งูอย่างนี้ไม่สีไม่สวย

ไปเห็นเป็นกระเป๋าอีกแล้วเหรอ
ถ้าตัวแค่นี้ทำกระเป๋าใส่เสร็จตังค์ยังไม่ได้
โอ้ย

มันก็มามาอยู่ตรงล้อด้านด้านซ้ายอะ

กับรถเก่งสีขาวที่มีเลขทะเบียนกไก่ชชิง
เขาเก่งนะพวกนี้ก็ไม่กลัวงูมันฉกสวนออกมาเหรอ
นี่นี่นี่ขดอยู่นี่นี่

เขาก็อาจจะ เจ้าของเห็นพี่เจ้าของแจ้ง มันเลื้อยไป แล้วก็

ทำยังไงก็ไม่ได้ก็เอาสเปรย์ฉีดไล่

เพราะว่าไม่ไหวเหมือนกันมันก็แบบว่าเวียนหัว

เขาเรียกได้ว่ายาวหนึ่งเมตร

จะสารแนกับเขาด้วยเนี่ยนี่นี่
ทำเป็นสารแหน่เดี๋ยวจะโดน

อ่าสามหก แปดหนึ่งไหมเมื่อกี้นี้
นี่ไงชัดเจนคุณพระ

งูก็ต้องแบบว่าเรื่องความรักเนอะ
ใช่ เขาอาจจะเจอเนื้อคู่

ต้นตะเคียนต้องมาทุกครั้ง

โดยที่พระภัยบูลปริปุโน

ที่อำเภอวิเศษชายชาญเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่า
วัดหลักแก้วเนี่ยปฏิสังขรรั้วโบสถ

ทรงเรือสัมเภาโผล่ขึ้นมาจากบริเวณ

อ้าวยังไงกันก็เลยให้หมอดูที่เชี่ยวชาญ

แล้วทั้งหมดเป็นทรงเรือสัมเภาด้วยนะฮะ

อีกตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะอย่างนั้นนะ

ที่เก็บอัฐิทรงเรือสัมเภานอกจากนี้
เพราะว่ามีแม่ตะเคียนอยู่บริเวณ
ใต้อิดทรงเรือสัมเภาอีกสองท่อน
ซึ่งตรงกับคำทำนายของหมอดูอันนี้คือหมอดูเขาทำนายไว้ แล้วก็เลยขุดลงไปปุ๊บเจอ แล้วก็เลยอัญเชิญขึ้นมาบนศาลเพียง ตา เออดู นี้ดีกว่าดูนี่ค่ะ

ตะเคียนเนี่ยมักจะมีวิญญาณมีแม่ย่านางอยู่ในนั้นเนี่ยใช่ไหมฮะ

ว่าเอากำลังจะยกท่อนตะเคียนขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็พูดจาเสียงสั่นเคลือผิดไปจากเสียงปกติของเขา
เขาบอกว่าดีใจได้ขึ้นมาอยู่บนดินแล้ว

ชาวบ้านก็เลยอ้าวนิ่งกันไปหมดเลยเอายังไงกันเนี่ย
หลังจากนั้นชาวบ้านพอทราบข่าวเรื่องนี้นะฮะก็เดินมา
เดินทางมามาดูเนี่ยตั้งศาลเพียงตารับรับไม้ตะเคียนเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะฮะแล้วก็แน่นอนนะคะแป้งต้องมานะฮะ ดูตัวเลขบริเวณฐานเก็บอัฐิทรงเรือสำเภาเพื่อนำเสี่ยงโชคต่อไป
นี่เป็นเรื่องใหม่นะพี่นะเก็บอัฐิเป็นทรงเรือสัมภาคือทรงลีลีเนี่ย

เขาบอกว่า ใช่เมื่อกี้ ตอนรถเมย์ เข้ามา ฝนฝนฝนเริ่มลงเม็ดปล่อยๆมาแล้ว เราอยู่ไทยรัฐ นี่อยู่เส้นเดียวกัน
แต่ตอนนี้น่าจะเริ่มแบบมามืดหนักแล้วแหละอันนี้

ช่วงหน้าเป็นช่วงเรื่องสามีดิฉัน

คุณสามีพี่เยอะมากพี่พูดชื่อมาเลย

ป้องนวัดเขาบอกเขาไม่แคร์สื่อนะคะ เขาไม่แคร์เรื่องคู่จะแต่งตอนไหนก็ได้ เรื่องคู่เขาไม่สน

เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องป้องทำไมไม่อยากมีคู่

เขาไม่อย่างนี้

พี่พูดในรายการนี้ทุกครั้งที่มีข่าวป้อง

อย่าให้น้องต้องขอเพเทปดู

นี่ดูดิ

เขาดูไม่เขาเหมือนเดิม

กรุณาเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมานะคะ
คงต้องถามแล้วป้องครับ

ใช่เพราะเขาหายไปนานพอสมควรเหมือนกันนะ

คือตั้งแต่เมีย

แล้วเขาก็ไปแต่เมืองจีนอยู่บ่อย
ไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่น

ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่ามีละครละครอะไร

แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์

แล้วก็จะไปงานอีเวนต์เนี่ยบ่อย
แล้วเขาก็ไปอยู่เรื่อยใช่ไหม
เวลาไปงานอีเวนต์ก็ เท่ากับไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่

ล่าสุดก็ไปกวางโจมามั้ง

มีผู้ชายคนเดียวมองเข้าไป
ตอนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับภาษี
ตอนช่วงที่นางเอกฟ่านปิงปิง

เพราะว่ามันก็จะแบบว่าเป็นแนวในลักษณะ

แต่ว่าเขารับอยู่ในลักษณะของ

จบ ละเอียด
จริงแล้วเราก็อยากถามป้องอะเนาะว่าแบบ
ว่าอายุสี่สิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไงมันจะปล่อยให้มันเป็นโสดไปอย่างนี้ไปเรื่อย
หรือไง ก็บอกว่าผมก็ไม่ซีเรียสอะไรหรอกครับก็สนุกดีวันๆก็ขำๆไป อืม
จริงๆอะผมเขาบอกงี้ผมมันไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้วนะ
คือเวลาจะมารักเลิกอะไรเนี่ยคงไม่ใช่แล้วล่ะ

หลังจากตรงนั้นก็ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยฉันห้ามไว้เองอะเสร็จแล้ว จ้ะ
ไม่ได้พี่ห้ามไว้นะเขามีไปแล้ว
ไม่ได้พี่เนี่ยนะใจกว้างพอนะป้องพี่ใจกว้างพอนะ

อยากให้ป้องมันนั่งอยู่หรือได้ยินแล้วอยู่จะถามป้องไม่ต้องเลย

คนเราไม่มีตรงกลาง

อืม นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไปเจอได้ไง อายุ สี่สิบ ผู้ชายมีได้แล้วนะ เพราะว่าพอเราแต่งงานตอนช่วง สี่สิบ กว่าจะมีลูกลูกบรรลุนิติภาวะ เราก็ หกสิบ นะ
ใช่ป่ะมีนานกว่านี้เดี๋ยวลูกจะ
ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากมีแต่เขาบอกเขายังไม่เจอคุณแม่
อย่าหวังเลยให้ลูกเลิกมันมาเลี้ยงเราอะ
อย่าเลยดูไอ้ไมเคิลของแกสิหายหัวไปไหนแล้วนี่นี่
เขาจะมาไหมเนี่ยเอสเลื่อนมาสามเดือนแล้ว นี่ไง
ตอนนี้ชีวิตวัยนี้คืองานเป็นหลักไง
อีแม่ยังต้องทำงานเลี้ยงตัวเองอยู่เลย

เมื่อกี้ก่อนมานี่เจอพี่นีโน่

ไม่มีอะไรไปร้านพี่นีโน่มากับข้าวอร่อยมากจริง
ที่ริมน้ำนะ เปิดร้านอีกแล้ว เปิดร้าน
อาหารแบบแซ่บมากจริงอะ
ต้องข้ามถนนข้าม อยู่แถวไหนอะ
ปากคลองตลาด อยู่ปากคลองเลย ใช่ใช่ อ๋อริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้

เขาบอกว่าอีกร้านหนึ่งก็ดูดี

อยากอ่านป้อมตลอด แล้วคุณแม่น้องไปเรื่องของเอสเธอร์
กับเคนภูมิกันดีกว่า
เตอร์เขาออกมาพูดเองเลยว่าเคนภูมิก่อนหน้า
นี้ก็แบบว่าไม่เบา ถูกโยงย่องกินตับเน็ตไอดอลอฟอ นะ เมื่อวานใครเสนอข่าวไป รายการเรา เมื่อวาน โอ้โหเนี่ยก็แบบออกอาการงงเล็กน้อยนะคะ
เอสเตอร์บอกเมื่อจู่ชื่อของแฟนนุ่ม
คุณเคนภูมิก็ถูกโยง

ก็เรียกว่ากำลังมีประเด็นดราม่า

ก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน

ล่าสุดมีข่าวอักษรย่อออกมา

เคนภูมิแอบไปกินตับกับออฟอร์หรือเปล่า

เลยอะไม่รู้จะตอบอะไรด้วยอีกอย่างก็ไม่ได้อ่านด้วยน้องบอกแบบนี้ตกใจ ไหมที่มีคนโยงมาที่แฟนเรา อืม
น้องบอกว่าไม่ตกใจนะคะไม่รู้เลยว่าต้องรู้สึกยังไง
มันก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันคือชื่อใครอาจจะเป็นการเดากันไปหรือเปล่า
เคนเนี่ยได้มาบอกมาพูดเรื่องข่าวให้ฟังไหม
ก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้อย่าไปถามพี่เคนเลยค่ะพี่เคนยิ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยหนูจะเป็นคนที่รู้ก่อน จะกลับไปถามไหมนักข่าวถาม อืม
อาจจะเล่าให้ฟังมากกว่าว่าพี่มันมีตัวอักษรย่อแบบนี้แล้วเขาก็โยงมาว่ามันเป็นพี่
พี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมต้องเป็นพี่อาจจะมาถามนะคะเขาว่าอย่างนั้น
ตัวเราเองมั่นใจมากแค่ไหนว่าไม่ใช่เคนภูมิภูมิแน่ๆถ้าณตอนนี้เนี่ยหนูมั่นใจค่ะ
หนูรู้สึกว่าประสบการณ์พี่เขาโตมากขึ้นแล้วและเวลาเราสัมผัสเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจริงใจ
เรารู้จักเขามาตั้งแต่แรกเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นค่ะ
ไม่ว่าอดีตจะทำอะไรมาหนูรู้สึกว่าเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่า
กลัวว่าจะเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมาคบกับเราไหมนักข่าวถาม

น้องบอกว่าไม่กลัวค่ะอย่างที่บอกคือเราอาจจะเจอกันช้าไป
ถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้มันก็จะดีมากๆโอ้ยน้องบอกแบบนี้ น่ารักเนาะ
แสดงว่าเราไม่ค่อยใส่ใจกับอดีตไม่ได้ใส่ใจค่ะคือพยายามอยากจะ
ไม่อยากจะเอาเรื่องอดีตมาคิดเลยเจอเพราะว่าเราเนี่ยเจอกันอาจจะช้าไปจริง
ว่าเขาจะไปทำอะไรมาหรือว่าเราไปทำอะไรมา
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันอยู่ในช่วงของวัยการเรียนรู้ด้วยนั่นเอง
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต

ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วว่ากันนพัฒน์กับมารีเบอร์เนอร์เนี่ยเขาเป็นแฟนกัน

เพื่อนในกลุ่มเขานั่นแหละเดอะสตาร์ทั้งหลาย
เค ละค่ะ
เมื่อรอบกาล่านะของบัลลังเมฆก็นักแสดงไปกันเยอะเลยรอบกาล่าเนี่ย

แล้วก็มีคู่รักมาแรงอย่างกันนพัฒน์และมารีเบอร์เนอร์นะฮะ
ละครตอนนี้ก็เปิดตัวแล้วแล้วเขาก็โอบเอวกันอย่างนี้
น้องเนี่ยน้องน้องผู้หญิงอะ
จะบอกว่ากำลังปรับชุดอยู่สุดฤทธิ์เลย
เพราะน้องเขาแบบใส่ชุดเปิดลึกมาก
ไม่หนาวเหรอพวกที่ใส่เปิดไม่หนาวหรอก
เขาสวยไม่เคยสวยแซ่เลยไม่เคยเปิด
หนาวจะตายต้องเอาแจ็คเก็ตไปเวลาดูละครอะ

เขาก็มีเขาก็มีการโอบไว้ไง

อันนี้คือภาพชื่อว่าเหม็นความรักนะคะ

น่ารักเชียร์ กันก็บอกว่ารักรักหนูนะ

กันน่ารักนะ โดนก็บอกงงนิดๆงงนิดๆหน่อยดึกแล้วตาพร่า
มีใครไปแซวบอกว่าอะไรโอบเก่งอะไรสักอันหนึ่งเพื่อนเขาอะต
คุณเกลือเขาทำเขาเขาโพสต์ลงไปว่าบริษัทนี้
พระเอกนางเอกพบรักกันหกคู่แล้วนะจ๊ะ

ให้ว่าหกคู่มีใคร หกคู่มีใครบ้างช่วยบอกหน่อยนะมาดู
พระต่อเทศเทศแล้วนะ ทำให้วูดดี้นี่แบบว่าซึ้งในรสพระธรรมกันเลย
ทีเดียว เขาบอกงี้จริงๆหลังจากที่พระกิติยาโนหรือว่า
พระต่อเนี่ยนะได้เข้าพิธี อุปสมบทไปแบบเงียบๆนะฮะที่วัดใน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี่แหละค่ะ พี่เท่จริง
แท้จริงก็อ่านในบาลีก็ได้อ่านในใบลานนี่โอเค โดยพระต่อเนี่ยได้ตั้งใจที่จะ
บวชเรียนเพื่อจะศึกษาหลักธรรมนะฮะในพุทธศาสนาอย่างจริงจัง
แล้วก็เพื่อที่จะบวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยซึ่งหลังจากที่บวชเรียนมาได้ระยะ
หนึ่งแล้วนะคะพระต่อเนี่ยก็ได้ปฏิบัตินะฮะกิจของสงฆ์อย่างเคร่งครัดเลย
ทีเดียว ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยพระต่อก็ได้เทศนาเนี่ยนะฮะ
ให้กับญาติโยมที่วัดเนี่ยนะคะให้ฟังโดยที่มีวูดดี้มิลินทจินดาเนี่ยนะคะ
ได้โพสต์คลิปพระต่อเนี่ยนะอันนี้คือคลิปที่ที่วูดดี้โพสต์นะ
เทศนะพร้อมกับมีข้อความนะว่าอย่างนี้ฟังพระต่อเทศแล้วก็แอบคิดในใจว่า
ท่าน บวชนานๆได้ไหม เหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่เชื่อว่าบวชครั้งนี้เนี่ย
สาธุเอาเรื่องเอาเรื่องลงเอาเอาเรื่องรักแล้วกัน

เต๋อใหม่นางสาวจำกัดนามสกุลพุทธจุ๋ยฝันเฟื่องแรก
ไม่มีไม่มีออนภา ออนภากับออนภากับป้องนวัด
นะฮะอันนี้นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
โดน เรียก เอา ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ ลาลาลา ค่ะ